รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีทีมชาติไทย
ก็เชื่อมั่นนะคะว่านักกีฬาดาวรุ่งของไทยค่ะ

รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียค่ะ
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย
ก็เรียกนักกีฬามารายงานตัวเพื่อชี้แจงกฎระเบียบ
ก่อนที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมเข้าแข่งขันรายการใหญ่
ทั้งชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ซีเกมค่ะ
ซึ่งมีนักกีฬามารายงานตัวทั้งหมด สิบสอง คนจาก สิบสาม คนนะคะ
ขาดไปคนเดียวก็คือบุญยฤทธิวงธรมือเซต
ที่ติดแข่งกีฬานักเรียนนักศึกษาอยู่ค่ะ
โดยนักกีฬาชุดนี้ หก คนก็มีชื่ออยู่ในชุดซีเกมแล้ว
แล้วก็จะฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกเจ็ดคน
ซึ่งก็เชื่อว่าประสบการณ์ของเด็กที่ผ่านชุดใหญ่มาค่ะ
ก็จะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียได้
ไม่ได้เป็นแค่ไม้ประดับอย่างแน่นอนค่ะ
คือขณะนี้คราวที่แล้วเราไปเนี่ยเรา ถามแล้วว่าทีมเนี่ย
ทีมขนาดคราวที่แล้วความพร้อมไม่ค่อยดี
เราสามารถเล่นกับทีมดีๆได้นะฮะ
สูสีเกือบชนะ เราก็คิดว่ามาตรฐานความใกล้เคียงขนาดนี้เรามี
แล้วเพราะหกคนเนี่ยเล่นชุดใหญ่แล้ว นะฮะแล้วกลับลงมาเล่นชุดเดียวกันเนี่ย ประสบการณ์ที่จะขึ้นไปเล่นชุดใหญ่แล้วเนี่ย
ทำให้เด็กแข็งแกร่งขึ้นกล้าเล่นมากขึ้น
โดยการแข่งขันวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ชิงแชมป์เอเชียนะคะก็จะแข่งขันกันในวันที่ สองถึงสิบ พฤษภาคมนี้